เมื่อวานนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นได้นำเสนอปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับห้า นะครับ
ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันครั้งแรกของ สาม ประเทศ ในการปรับปรามยาเสพติด
โดยที่ผ่านมาถึงแม้ว่าทางการไทยได้ปรับปรามยาเสพติดอย่างหนัก
และสกัดกั้นยาเสพติดได้เป็นจำนวนมาก
แต่กลับไม่ได้ส่งผลให้การผลิตในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำลดน้อยลง
ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ติดตามหาคำตอบได้จากรายงานนี้ครับ
พื้นที่สามเหลี่ยมทองคำปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นแหล่งผลิตส่งออกยาเสพติด
เพราะมีโรงงานผลิตยาเสพติดมากถึง สิบเอ็ด แห่ง
และกำลังเพิ่มปริมาณขึ้นทวีคูณในชนกลุ่มน้อยของพม่า
โดยสามารถผลิตและส่งออกยาบ้ากว่า หนึ่งพัน ล้านเมตร
ในเขตว้าเหนือเมืองปางซาง
มีกลุ่มตระกูลเป่า ตระกูลเวย และกลุ่มโกกั้ง
ซึ่งเป็นพันธมิตรและยังมีการผลิตยาเสพติด
ส่วนในเขตว้าใต้ที่มีกลุ่มมูเซอร์และอาคาอาศัยอยู่จำนวนมาก
ยากต่อการเข้าล้อมปราบของทางการ
พม่าเองก็ได้รับผลกระทบของยาเสพติด
โดยเฉพาะชนกลุ่มน้อยที่มีการผลิตและขายยาเสพติด
ก่อนจะนำเงินมาซื้ออาวุธเพื่อต่อสู้กับรัฐบาล
ตำรวจปราบรามยาเสพติดซึ่งมีหน้าที่ปราบรามและสกัดกั้น

รวมถึงสำนักงานป้องกันและปราบรามยาเสพติด
ต้องทำงานอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา
จนเกิดความร่วมมือในฝ่ายปฏิบัติ
จากปฏิบัติการชายาสยบภัยรี หกสิบทับห้า
เพื่อเข้าทลายโรงงานในรัฐฉานของพม่า
ได้ยาบ้าถึง สามสิบ ล้านเมตร
ยาอี เคตามีน ไอซ์ สารตั้งต้นจำนวนมาก
พร้อมเครื่องผสมและหัวตอกยาบ้า
แนวนี้เป็นแนวเศรษฐกิจพิเศษ
เศรษฐกิจพิเศษมีที่ไหน
อำนาจรัฐเข้าไปไม่ได้มาก
อำนาจที่เหนือกว่าคืออำนาจทางการค้า

ยาเสพติดเป็นผลพวงของผลผลิตอย่างหนึ่ง
ที่จะมีการหมุนเวียนทรัพย์สินมหาศาล
เพราะฉะนั้นตามแนวชายแดนมันถึงเทาขาว
ดำดำปนกันไปหมดเลยแต่ส่วนมากจะเทากับดำ
ในด้านนโยบายเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
ปปศได้ร่วมกับ หก ประเทศ
ลงนามความร่วมมือในปฏิบัติการสามเหลี่ยมทองคำ
ตามแผนปฏิบัติการแม่น้ำโขงปลอดภัยระยะ สาม ปี
โดยกำหนดพื้นที่ปฏิบัติการ สิบเอ็ด จุด
ประกอบด้วยชายแดนอินเดียที่ติดกับพม่า
เมืองรัฐฉาน ห้าเมืองชายแดนยุนนานประเทศจีน
จังหวัดภาคเหนือตอนบนของไทย
แม่น้ำโขง ประกอบด้วยท่าเรือกวนเลย ถึงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
และจังหวัดเชียงตุงรัฐฉานของพม่า
เพื่อหวังสกัดกั้นยาเสพติด
ไม่ให้ออกจากพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำให้ได้มากที่สุด
และลดศักยภาพการผลิตในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ
ส่วนใหญ่พื้นที่การผลิตเนี่ยอยู่ในเขตเมียนมาร์นะครับ
ซึ่งทางเมียนมาร์ก็เป็นหนึ่งในหกของประเทศที่ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติการ

ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเราใช้แผนปิดล้อมสามเหลี่ยมทองคำ
คำว่าปิดล้อมสามเหลี่ยมทองคำก็คือ
ไม่ให้สารเคมีที่จะเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง
สารเคมีหรือสารตั้งต้นที่จะใช้ในการผลิตยาเสพติดเนี่ย
มันเข้ามาจากหลาย เส้นทางหลายช่องทางที่จะไปสู่สามเหลี่ยมทองคำ
ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมิถุนายน
ปฏิบัติการแม่น้ำโขงปลอดภัย
ด้วยความร่วมมือของ หก ประเทศ มีผลการจับกลุ่มสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์
รวมถึง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลกรัม
ถ้าหากนำไปผลิตไอซ์จะได้มากกว่า แปดพัน กิโลกรัม
และสามารถผลิตยาบ้าได้ประมาณร้อยล้านเมตร